มีเหตุสลดเกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ
เมื่อรถยนต์ได้พุ่งชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ขายผลไม้ของสามพ่อแม่ลูก
เหตุการณ์นี้ทำให้พ่อกับแม่เสียชีวิตนะครับ
ส่วนลูกสาววัยห้าขวบบาดเจ็บ
เหตุการณ์ในครั้งนี้คนขับรถยนต์ก็บาดเจ็บนะครับ
แต่ว่าคำถามที่ตามมาก็คือ
กับแม่ที่เสียชีวิตไปนั้นมีลูกอยู่สี่คนนะครับ
นับจากนี้เป็นต้นไปใครจะเป็นคนดูแลลูกของผู้ตาย

ยังไงก่อนอื่นนะครับผมต้องขอโทษนะครับ
ขอโทษกับผู้เสียหายคู่กรณีนะครับ
ที่เหตุการณ์ครั้งนี้ลูกชายเป็นคนที่ทำให้เกิดประสบ
จริงแล้วเหตุการณ์นี้ก็ไม่อยากให้เกิดเลย
พ่อของนายสุลักษณ์สุสสิทธิ์คนขับรถเก๋ง
กล่าวขอโทษสังคมด้วยความเสียใจ
หลังยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพราะลูกชายของเขา
หลังเกิดเหตุพยายามพูดคุยเจรจากับทางญาติของผู้เสียชีวิต
และมอบเงินช่วยทำศพจำนวนหนึ่งหมื่นบาท
พร้อมเดินทางไปเป็นเจ้าภาพงานสวดพระอภิษฐรรมศพ
ที่วัดในจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อคืนที่ผ่านมา
โดยอาการของลูกชายวันนี้ยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มีอาการเจ็บหน้าอกและบริเวณท้องน้อย
ขณะที่คนในครอบครัวต่างเสียใจกับเหตุการณ์นี้
และตั้งใจว่าจะเดินทางไปร่วมงานศพ
กว่าจะถึงกำหนดวันชาปนกิจศพของสองสามีภรรยา
ด้านครอบครัวผู้สูญเสียยังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และยังกังวลเรื่องหลานทั้งสี่คน
เมื่อเสียเสาหลักไปแบบกระทันหัน
ทำให้ครอบครัวต้องประสบกับความยากลำบาก
จึงอยากให้คู่กรณีช่วยเหลือดูแล

อย่าเมาแล้วขับจนทำให้เกิดความสูญเสียแก่ผู้อื่น ก็อยากให้เขาช่วยเหลือ หลานหนู เพราะว่าเขามีกันสี่คน ถ้าไม่มีปู่ย่าตายายก็ลำบากเหมือนกัน คนไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลย เขาต้องเสียชีวิตอันนี้เมาแล้วทำให้ผู้อื่นเขาถึงแก่ชีวิ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นกลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา
เมื่อรถเก๋งชนกับท้ายรถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่บรรทุกผลไม้

บริเวณช่วงทางลงสะพานต่างระดับอายุทยา

ในพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทำให้นายสามารถหวัดวาปีอายุ ยี่สิบสอง ปีเสียชีวิตทันที
ส่วนนางสาวชะอำจันละมูลอายุสามสิบปีภรรยา

ก่อนที่นางสาวชะอำจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนนายสุลักษณ์สุสสิทธิ์อายุ ยี่สิบแปด ปี
คนขับรถเก๋งคู่กรณีได้รับบาดเจ็บ
ส่งตัวไปยังโรงพยาบาลราชธานี
หลังเกิดเหตุตำรวจสพพระนครศรีอยุธยาเข้าตรวจสอบ
พบว่าในที่เกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิด
จากการตรวจสอบทราบว่าผู้เสียชีวิตพร้อมภรรยาและลูก
ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างไปขายผลไม้ช่วงกลางดึก
ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตระหว่างเดินทางกลับบ้าน
เมืองต้นยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหา

รวมไปถึงเด็กวัยห้าขวบที่ประสบอุบัติเหตุอาการดีขึ้นก่อน
จึงจะสอบปากคำเพิ่มเติมได้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน